เช้าสดใสช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ทางโค้งของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท
พยายามขอซาวจากทีมงานซาว น่ากลัวน่ากลัวเขาบอก ไม่มี

เราก็เลยสร้างเอง แต่ว่าก็อยากให้สดใสเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ
อยู่ที่โค้งนี้เป็นการนำไปทิ้งเฉยๆไป ดูภาพกันค่ะ ครับอะฮะ

ทางโค้งตรงกับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาธ
เต็มไปด้วยสารพระภูมิชำรุดจำนวนมาก
สารพระภูมิไม่พอมีตุ๊กตาปูนปั้น
ช้างม้าวัวควายนางรำและกุมารทอง
เขาบอกว่าถ้าคนมาเริ่มทิ้งไว้ที่นี่

หลังจากนั้นจะมีคนมาทิ้งตามอีกเยอะเลย
นึกว่าให้เอาสิ่งที่ไม่ดีมาทิ้ง
จริงแล้วเป็นสารที่อาจจะยังไม่ได้ใช้
หรืออะไรก็ตามนะคะเขามาทิ้งไว้ตรงนี้
แต่ว่ายังพบว่ามีการนำสารพระภูมิเก่าไปทิ้งอยู่
เป็นประจำหลังจากนั้นเหมือนที่บอกไป
นายเอกชัยจันเกิดเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ช่วงถนนปลอดรถหรือว่าช่วงเช้ามืดและยามค่ำคืน
บริเวณดังกล่าวจะน่ากลัวแล้วก็วางเวงมากนะคะ
รวมทั้งชาวบ้านมีความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์ศาลพระภูมิ
ถูกทิ้งด้วยว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องร้าย

แต่พอมีแบบนี้ใจก็ไม่ค่อยดี
มาทิ้งที่โค้งทางโค้งด้วยไงคนก็เลยว่า โค้ง ร้อยศพโค้งอะไรหรือเปล่า ครับ อ่าใช่ ค่ะ ทำให้ช่วงพลบค่ำไม่ ค่อยมีใครกล้าผ่านเพราะว่าความกลัวประกอบกับเกรงว่าอาจจะได้รับอันตราย
จากเศษปูนที่กองระเกะระกะ ซึ่งเกิดจากศาลพระภูมิที่แตกหักนั่นเองนะคะ
ก็ได้เรียกร้องไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำสารพระภูมิ
แล้วก็ตุ๊กตาปูนปั้นไปไว้ที่อื่นได้ไหม
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านผู้ใช้เส้นทาง
และที่สำคัญคือความสบายใจของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง

ครับ โอ้นะฮะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ